รายการอบจมหาสนุกสัปดาห์นี้
เดินทางมาที่จังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย

พบกับแขกรับเชิญร่าง

เคยมาไหมที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่

แต่ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง

แล้วกลับมาถึงนี่สี่ชั่วโมงกว่า

ท่านนายกอบจขอพาไปรู้จักกับหลากหลายตลาด
ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจนต้องมาสัมผัส
แล้วมาลุ้นเงินหมื่นในช่วงขอตอบ

จะช่วยคุณสมจิตพิชิตเงินรางวัลไปได้หรือไม่

จากนั้นออกแรงแข่งขันกัน

งานนี้จะวุ่นและมันกันขนาดไหน
ติดตามได้วันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงตรง

ห้ามพลาดนะขอบอก